บรรยากาศของการเตรียมความพร้อมที่จะรอรับคนไทยชุดแรก สิบห้า คน
ที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทยค่ะ
ที่ท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิตั้งแต่เช้า
ก็มีบรรดากองทัพสื่อมวลชนนะคะมารอเกาะติดบรรยากาศ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศสดๆณขณะนี้เลยค่ะ
ที่บริเวณด้านล่างตรงบริเวณจุดขาเข้านะคะชั้นสอง
หน้าประตูสิบนะคะที่เห็นบรรยากาศล่าสุดณขณะนี้
นะคะก็คือบรรดาสื่อมวลชนที่มารอเกาะติด
เพื่อที่จะบันทึกภาพการเดินทางกลับถึงประเทศไทย
เป็นครั้งแรก ที่เดินทางมาจากประเทศอิสราเอลนะคะ
โดยคนไทยกลุ่มแรกจำนวน สิบห้า คนที่เดินทางกลับประเทศไทย
ด้วยสายการบินแห่งชาติของประเทศอิสราเอลจากเทลอาวีฟค่ะ
เที่ยวบินที่ แอล วาย ศูนย์แปดสาม ซึ่งตามกำหนดการของการบินนะคะ
แต่ว่าวันนี้นะคะมีการแจ้งเที่ยวบินจะมาถึงล่าช้ากว่ากำหนดหนึ่งชั่วโมงค่ะ
คือจะมาถึงที่ท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ค่ะขณะที่ การเดินทางมาถึงของทั้งสิบห้าคนนะคะ
ส่วนใหญ่ที่มาวันนี้ก็จะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ซึ่งทุกฝ่ายนะคะก็ได้เตรียมความพร้อมในการต้อนรับคนไทยทั้งสิบห้าคนค่ะ
ส่วนกระบวนการนะคะเมื่อมาถึงเนี่ยทันทีที่ผ่านขั้นตอนของการตรวจคนเข้าเมือง
ก็จะเดินออกมาจากประตูนะคะแล้วก็จะมาประตูอย่างที่เห็นข้างหน้าเนี่ยค่ะ
กองทัพสื่อมวลชนตั้งขาตั้งกล้องรอดูรอเพื่อที่จะบันทึกภาพนะคะ
หลังจากออกมาแล้วนะคะก็จะมีญาติของทั้งสิบห้าคน
ที่บางส่วนนะคะวันนี้อาจจะเดินทางมารอรับที่สนามบินนะคะ
ก็จะมาพบปะกันที่นี่หลังจากนั้นนะคะก็จะเดินไปขึ้นรถที่ประตูสิบ
ซึ่งทางกระทรวงคมนาคมนะคะได้จัดอำนวยความสะดวกรถบัส
เพื่อที่จะไปส่งตรวจคัดกรองโรคที่สถาบันบำราชนราดูนนะคะ
รวมถึงก็จะมีญาติที่บางคนไม่ได้มารอที่สนามบินสุวรรณภูมิ
ก็จะรอให้กำลังใจและรอรับกับภูมิลำเนาที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ขณะที่เรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาวันนี้กระทรวงแรงงาน
ก็บอกว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับแรงงานทั้งสิบห้าคนนะคะ
เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะก็จะมอบให้ที่กระทรวงสาธารณสุข
ที่สถาบันบำราชนาราดูลก็จะให้จบกระบวนการขั้นตอนในวันนี้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องของกำหนดการในการเดินทางกลับของคนไทยที่เหลือนะคะ
อย่างที่เราได้ติดตามข่าวนะคะว่าการเดินทางออกจากในพื้นที่เสี่ยงภัย
ในพื้นที่อันตรายที่อิสราเอลนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ฉนวนกาซ่านั้น
ค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากนะคะ
ล็อตต่อไปก็จะมีเดินทางมาในวันที่สิบหกนะคะจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบคน
ซึ่งก็ต้องรอดูนะคะว่าการเดินทางกลับมาของคนไทยในรอบต่อไปนั้น
ก็จะมีการแจ้ง อัปเดตหรือว่าจะมีการเพิ่มเติมหรือไม่
นะคะเนื่องจากว่าณขณะนี้นายกรัฐมนตรีก็ยังยืนยันนะคะว่า
จะให้ความช่วยเหลือคนไทยทุกคนนะคะที่ยังติดค้างอยู่ที่อิสราเอล
แต่ว่าความยากลำบากก็คือเรื่องของสถานการณ์
สู้รบยังไม่สงบค่ะการเข้าพื้นที่สีแดง
อาจจะเป็นไปด้วยความรักยากลำบากค่ะ
ส่วนวันนี้นะคะเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สิบห้า คนนะคะ
ชุดแรกที่เดินทางมาถึงประเทศไทยนะคะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศได้

นี่ก็คือบรรยากาศสดล่าสุดที่
ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิค่ะ
ขอบคุณพี่ต่ายสิริวัณรักษัตริย์ด้วยนะครับ

นาฬิกาสามสิบนาทีน่าจะตรงกับช่วงข่าวเที่ยงพอดี